มีบทสัมภาษณ์คุณอนุทินค่ะ
คุณอนุทินก็ยังเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากภูมิใจไทยอยู่
เพราะฉะนั้นก็ยังน่าสนใจเพราะว่าไม่รู้ว่าสูตรการจัดตั้งรัฐบาล
จะไปลงที่ภูมิใจไทยได้หรือไม่อย่างไรนะครับ
อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปสัมภาษณ์คุณอนุทินนะคะ
ท่าทีของภูมิใจไทยหลังจากนี้เนี่ยว่าจะยังไงนะคะ
คุณอนุทินบอกว่ายังเหมือนเดิมไม่สนับสนุนพักที่มีนโยบายแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ไม่สนับสนุนรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ผู้สื่อข่าวถามบอกว่าเพื่อไทยติดต่อมาทาบทามหรือยัง
คุณอนุทินบอกว่ายังไม่ได้มีการติดต่อมา
ต้องรอให้สถานการณ์เดินต่อไปเรื่อย
ที่ ต้องการ แสดง ตนแล้ว ก็ เพราะฝั่ง ที่กำลัง จะจัดตั้งรัฐบาลก็ ยังอยู่ด้วยกัน
พรรคภูมิใจไทยรักษามารยาทเล่นตามกติกาตอนนี้ยังไม่ถึงพรรคเบอร์สาม
และถามต่อว่าถ้าหากพักเบอร์หนึ่งและสองถึงทางตัน
พักอันดับสามและลำดับสี่พร้อมที่จะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่
นายอนุทินบอกว่าก็ต้องรอให้ถึงวันนั้นก่อน
ส่วนเรื่องที่ว่าพร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่
ทางพักภูมิใจไทยเสนอชื่อตนเองเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่แล้ว
แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาค่ะ
รักษามารยาทเราเล่นตามกติกา

เป็นไปตามพรรคภูมิใจไทยก็เสนอ ชื่อผมเป็นเป็น

ที่สามหากเป็นชื่อคุณเศรษฐาแต่มีก้าวไกลร่วมเนี่ย
เราก็ต้องคิดหนักใช่ไหมครับ
ต้องคิดอะไรเลยไปดูแถลงการพรรคภูมิใจไทย
ผมว่าผู้สื่อข่าวต้องต้องไม่จี้ถามแบบนี้
เพราะว่าผมก็เพิ่งพูดเมื่อสักครู่นี้เองว่า
พรรคเราไม่ สามารถทำงานร่วมกับพรรคที่แก้หนึ่งหนึ่งสองได้
นักข่าวก็ยังถามต่อนะบอกว่าเอาเพื่อไทยพรรคเพื่อไทย
ต้องสลัดพรรคก้าวไกลออกไปใช่หรือไม่ นะคะคุณอนุทินก็หัวเราะอืม
แล้วก็บอกว่าก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพรรคภูมิใจ ไทยค่ะ มันยังไม่ ถึงพรรคเบอร์สาม